อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจกันหน่อยแล้วกันสำหรับโคต้าอาเซียน
ในระบบ สาม บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง

คุณก็ลงสนามสามบวกหนึ่งเหมือนเดิม
แต่ว่าคุณเซ็นสัญญาผู้เล่นต่างชาติทั้งหมดได้ห้าคน
คือทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่อยากใช้โคต้านี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วยนะ

แล้วก็ทางสมาคมก็ได้ประกาศออกมาจากทางสมาคมนี่แหละครับ
ว่าจะมีการเปิดโคต้าสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
ก็คือหลีกสูงสุดในไทยนี่แหละในปีหน้า
โดยในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับหรือว่าปีนี้
โคต้าดังกล่าวได้มีการมานำร่องใช้แล้วนะครับ
รวมไปถึงทีสองด้วยก็นำมาใช้แล้ว
ด้วยการลงทะเบียนสามบวกหนึ่งบวก
ก็คือผู้เล่นต่างชาติชาติใดก็ได้๓คน
สัญชาติเอเชียหนึ่งคนและอาเซียนอีกหนึ่งคน

มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือสามบวกหนึ่ง
ก็คือต่างชาติลงได้สามคน
ส่วนที่บอกว่าบวกหนึ่งเนี่ยก็คือต้องเลือกเอาว่า
จะส่งสัญชาติเอเชียหนึ่งคนลงสนาม
หรือว่าจะส่งเอาสัญชาติอาเซียน๑คนลงสนาม
ตรงนี้เนี่ยคือทางสมาคมก็คงมีการรับมือไปแล้ว
เรื่องของเอกสารใบรายชื่อก็ต้องมีวงเล็บ
ถ้าเป็นเอเชียก็วงเล็บแล้วก็เอใช่ไหมครับ
อาเซียนจะเป็นตัวย่อยังไงกันนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ได้ชัดเจนว่าคุณส่งนักเตะคนนี้ลงเนี่ย

แต่ถ้าจะส่งลงสนามเนี่ยมันจะต้องใช้ระบบสามบวกหนึ่ง
ใช่ดังนั้นมันต้องมีการวงเล็บบอกอยู่แล้ว
เพื่อให้ผู้ตัดสินหรือว่าทีมงานได้เข้าใจ

เขาอาจจะมีผู้เล่นต่างชาติที่เป็นฝรั่งใช้คำว่าง่ายแล้วกันนะครับ
แล้วก็มีผู้เล่นเอเชียที่เป็นญี่ปุ่นหนึ่งคน
แล้วก็มีโคต้าอาเซียนอีกหนึ่งคน
ซึ่งเขาก็ต้องดูนะครับว่าบางทีมันมีเกินไง
มันมีญี่ปุ่นกับอาเซียนลงพร้อมกันเนี่ย
เขาก็ต้องปัดญี่ปุ่นไปเล่นในโคต้าต่างชาติ
เอาล่ะมาพูดถึงเรื่องของโคต้าอาเซียนหน่อย
หลายคนอาจจะยังสงสัยชาติอาเซียนเนี่ยมันมีชาติอะไรบ้าง

โคต้าของอาเซียนทั้งหมดเก้าชาติไม่รวมไทยนะ
ก็ประกอบไปด้วยกัมพูชาบรูไนเวียดนามฟิลิปปินส์สิงคโปร์เมียนมาหรือว่าพม่า
ลาวอินโดนีเซียและมาเลเซียครับ
ส่วนตีมอลเลสเตย์กับออสเตรเลียนะครับ
จะไม่ถูกนับในโคต้าอาเซียน
และจะนำไปเป็นนักเตะที่อยู่ในโคต้าเอเชีย
ไม่ใช่โคต้าอาเซียนจบที่เหลือก็เป็นโคต้าอาเซียนหมด
มีอีกนิดหนึ่งสำหรับนักเตะที่โอนสัญชาติ
หรือว่าถือสัญชาติในอาเซียนนั้น
อย่างน้อยเนี่ยต้องถือสัญชาติ ห้า ปีขึ้นไปนะ
ไม่ใช่อยู่มาโอนสัญชาติปีสองปีแล้วจะมาเล่นในโคต้านี้ได้เลย

สิ่งหนึ่งที่เขาตัดทางตีมอร์ก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องนี้แหละ
ก่อนหน้านี้ทั้งเฮเบตตี้หรือว่าทางเตียโก้คุณย่านะครับ

ก็ไม่มีปัญหาเพราะเขาอยู่มาจนครบแล้วในอาเซียนมาห้าปีอยู่แล้วนะครับ

ด้านหนึ่งมีการมองว่าแน่นอนมันเป็นเรื่องของการขยายตลาดไทยลีกให้กว้างยิ่งขึ้น
แล้วก็ความนิยมสูงสุดเพื่อเป็นการคอนเฟิร์มเลยว่า
ลีกของเราเนี่ยเป็นลีกที่ดีที่สุดในอาเซียน

ต้าอาเซียนเนี่ยก็จะเป็นการจำกัดโอกาส
คือถ้ามองในมุมที่เป็นมุมด้านลบอะนะ
เพราะว่าเขาก็ต้องไปกินโคต้าของเอเชียไง
แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีของเจลีกอย่างนี้ใช่

ไปนับเหมือนรวมอยู่ในโคต้าของญี่ปุ่นไปเลย
อันนี้ก็มองได้สองแบบแล้วแต่คนจะมองแต่แน่นอนถ้าของเราเจ๋งจริง

แต่ถ้ามองในแง่ดีคุณผู้ชมครับถ้าในแง่ของการประชาสัมพันธ์ในภูมิภาคระดับอาเซียนเนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดเหล่าบรรดาผู้เล่นที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ของแต่ละชาติในย่านอาเซียน
มาเล่นในไทยลีกเนี่ยเฮโลกันมาเล่นในศึกไทยลีก
มันจะเป็นยังไงล่ะโอ้คนดูนี่เพิ่มขึ้นมหาศาล

รวมไปถึงคนนี้ถ้าหากมาอยู่เมืองไทย
รับรองว่าได้แฟนชาวกัมพูชาอีกเพียบเลย

ที่เคยยิงฟรีคลิกไทยในเกม

คือหลายคนที่เคยเล่นในหลีกของไทยเราก่อนหน้านี้

มันไม่มีการเพิ่มมูลค่าการตลาดให้กับเราหรอกครับ

มีจำนวนประชากรที่สนใจในเรื่องของฟุตบอล

ที่จับตามองของต่างประเทศด้วย

เรื่องของการประชาสัมพันธ์ทีมเนี่ย
ให้ไปในระดับอาเซียน
ที่เห็นเหล่าบรรดาเพื่อนบ้านของเราเนี่ย